ดิฉันเชื่อเหลือเกินนะคะว่าคนไทยทั้งประเทศตื่นเต้นพอๆกับเราสองคนว่าจะยุบหรือไม่ยุบพรรคอนาคตใหม่นะคะก็ต้องยอมรับว่าพรรคอนาคตใหม่มีทั้งคนเชียร์และคนแช่ง
มีทั้งคนรักและคนไม่รักเหมือนกับเราสองคนคนรักเป็นร้อยคนเกลียดเป็นล้าน
ผู้เล่นนะคะคุณผู้ชมจับตากันนะคะวันนี้ค่ะศาลรัฐธรรมนูญจะออกนั่งบัลลังก์พิจารณาว่าจะยุบหรือไม่ยุบพรรคอนาคตใหม่
แต่ที่แน่ๆแกนนำพรรคอนาคตใหม่ทั้งคุณช่อทั้งคุณปิยบุตรทั้งหัวหน้าพรรคคุณธนาธรไม่ที่ศาลรัฐธรรมนูญนะ คะจะอยู่ที่พรรคของตัวเองที่ตึกไทยสมิตเพชรบุรี ค่ะค่ะ
ถนนเพชรบุรีนะคะ จะรอฟังที่นั่นแต่เมื่อวานนี้อาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่มารายการถามตรงๆกับคุณจอมขวัญเหลาเพชรนี่ค่ะมานั่งถามตรงตอบตรงแบบนี้นะคะคุณจอมขวัญถามตรงๆไปเลยบอกว่าคิดว่าจะยุบไหมอาจารย์ปิยบุตรบอกว่ามั่นใจว่าการที่พรรคกู้เงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดล้านบาทกับอีก สองแสน จากคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรค
ความผิดถึงขั้นยุบพรรคอนาคตใหม่ไม่รู้แหละเราคุณปิยบุตรไม่ใช่คนตัดสิน ศาลรัฐธรรมนูญเป็นคนตัดสินนะคะ ฟังเสียงคุณปิยบุตรหน่อยค่ะ อา ค่ะ
เงินที่กู้จากธนทรมามันผิดกฎหมายเนี่ย

ธนทรไม่ได้ทำธุรกิจสีเทา
ธนาธรเงินของเขาเขามาได้มาของเขา

เขาเปิดบ่อนเปิดซ่องเขาฟอกเงินเหรอครับ
มาตรา เจ็ดสิบสอง วัตถุประสงค์ของกฎหมายคือเรื่องนี้นะครับ

คุณจะสู้กับการยุบพรรคเนี่ยนะครับ
สุดท้ายศาลเป็นคนตัดสินนะครับ

ไม่ให้การยุบพรรคมีเกิดขึ้นอีกในประเทศไทยเนี่ยต้องทำลายวัตถุประสงค์ของการยุบพรรคครับนั่นคือเขาอยากจะดึงสสไปเขาอยากทำลายพรรคเขาอยากตัดบทบาท
เขาอยากเห็นอนาคตใหม่หายไปแต่ผมจะทำให้อนาคตใหม่ใหญ่กว่าเดิม นะครับเขาอยากเห็นผมหรือธนาธรหายไป
คราวนี้ผมจะโลดแล่นไปทั่วประเทศมากกว่าเดิมนะครับ

ยุบแล้วไม่เห็นสำเร็จนะครับ
อนาคตใหม่จะใหญ่กว่าเดิม
อันนี้ความหมายตรงนี้ต้องตีความให้ดีนะคะ

ทีนี้เรื่องของข้อกฎหมาย

อาจารย์ปริญญาเทวานรมิตกุลนะคะ

อาจารย์ถ้าเกิดว่าตามกฎหมายเนี่ย

ตามพรปพักการเมืองเนี่ยสามช่องทางคือมาตรา
เจ็ดสอง หกสอง หกหก ถึงขั้นยุบพรรคไหมอาจารย์บอกว่าตามกฎหมายแล้ว
ไม่สามารถไปถึงขั้นยุบพักได้ตามมาตราเจ็ดสิบ
อย่างที่อาจารย์ปีบุตรบอกไปก็ไม่ได้เอาเงินโจร
มาบริหารพักการเมืองนี่
เราก็ถามต่อว่าเอ๊ะแล้วมันทำได้ไหมให้เงินกู้กับพัก
อาจารย์บอกว่าถ้าเกิดว่าดูตามข้อกฎหมายพักการเมือง
เห็นว่าเงินกู้ไม่ใช่รายได้แต่เป็นหนี้สิน

ขณะเดียวกันพักการเมืองก็ไม่ใช่องค์กรของรัฐ

มาตรา หกสิบหก นั้นนะครับ ต่อให้นับ ต่อให้นับนะ ว่าเงินกู้เป็นรายได้
และต่อให้นับว่าเงินกู้ที่เป็นรายได้เป็นเงินบริจาค

มาตรา หกสิบหก ไม่ใช่เหตุยุบพรรคครับ
ไปไม่ถึงก็ต้องถามว่ามีกฎหมายข้อใดครับ

ผู้กู้เงินคือพรรคเนี่ยรู้ว่า

ก็จะเป็นว่าเขาเป็นเงินที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายได้ยังไง
อาจารย์เชื่อว่าสารรัฐธรรมนูลเนี่ย
ท่านต้องพิจารณาพิเคราะห์ให้ดี
เพราะถ้าเกิดว่าท่านพิพากษาออกมาตุ่ม
เท่ากับว่าเป็นการหลักเกณฑ์หลักการออกมา

ถ้าเกิดว่าสารวินิจฉัยถึงขั้นไปยุบพัก
นั่นแปลว่าเป็นการสร้างบรรทัดฐานใหม่ว่า
เงินกู้หลังจากนี้ห้ามทำทำไม่ได้
แม้กฎหมายไม่ได้เขียนเอาไว้ในพรปภักดิ์การเมืองก็ตาม
เพราะจะเป็นการห้ามโดยสารรัฐธรรมนูลนั่นเองค่ะ
ค่ะอย่างไรก็ตามรายการพิเศษมีนะคะวันนี้
จับตายุบไม่ยุบอนาคตใหม่นะคะ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที